คุณผู้ชมครับเรามาดูที่นครศรีธรรมราชตอนนี้
ฝนตกหนักแล้วก็มีคลื่นลมแรง
โดยเฉพาะชายฝั่งที่อำเภอปากพนังและอำเภอหัวไซนะครับ
ผมพาคุณผู้ชมไปดูภาพของลมพายุพัดกระหน่ำ
จนทำให้ประตูม้วนเหล็กด้านหลังของศูนย์กีฬา
้วนอ้าออกทั้ง๒บานเพราะทนแรงลมไม่ไหวนะครับ
คุณผู้ชมไปดูจุดนี้เป็นสถานที่อพยพภัยพายุโซนร้อนปลาบึก
ที่ทางเทศบาลเมืองปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ได้เตรียมไว้พยายามที่จะปิดกันลมไว้ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าแรงลมพายุมันพัดกระหน่ำอย่างรุนแรงเสียงดังสนั่น
เจ้าหน้าที่ที่กำลังเตรียมอาหารกล่องให้กับผู้ประสบภัย
และคนที่อบพยพอยู่ภายในคุณแตกตื่นตกใจกันหมดนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งขนย้ายจุดทำเข้ากล่อง
แล้วก็ผล น้ำฝนมันซัดเข้ามาภายใน
ส่วนชั้นบนของศูนย์อพยพแรงลมพัดหลังคาเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
และกระแสไฟฟ้าดับสร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้ประสบภัย
เจ้าหน้าที่และสื่อมวลชนนะครับ
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่มีการประเมินนะครับว่าศูนย์อพยพผู้ประสบภัยแห่งนี้
มีความแข็งแรงทนต่อแรงพายุต่อแรงลมได้อย่างแน่นอน
ก็เร่งขนย้ายผู้ประสบภัยตามพื้นที่เสี่ยงเข้ามายังศูนย์อพยพแห่งนี้
ล่าสุดยอดผู้ประสบภัยกว่าพันคนแล้ว
ที่ศูนย์กีฬาศูนย์อพยพของนครศรีธรรมราชนะครับ